งงจริงว่านี่เกิดอะไรขึ้น หนุ่มเบนเจอร์เพศหลอน
หันมองสิ่งลี้ลับ ช็อกขาชี้ฟ้าแล้วสลบคาที่เชิญดูคลิปกันค่ะ
คุณผู้ชมดูอาการของผู้ชายคนนี้นะคะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะนี่เขาหันมาทางกล้องวงจรปิดถูกไหม
เขาเห็นอะไร เขาเห็นอะไร
ทุกคนสงสัยเหมือนกันหมดเลยค่ะพี่เบิร์ต ครับ

ทีมข่าวติดต่อพูดคุยทางโทรศัพท์กับชายหนุ่มในคลิป
เขาชื่อว่าวันเฉลิมบุตรดาอายุ ยี่สิบห้า ปี หนุ่มเบญจเพส
อาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเล่าบอกว่า
พี่ชายเป็นคนโพสต์คลิปนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยสักประมาณตีสี่ของวันจันทร์ที่ผ่านมา
ตีสี่นั่งอยู่หินอ่อนตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมมาหินอ่อนตรงนี้
ตอนนั้นนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน แล้วก็ได้ยินเสียงลักษณะหมาเห่า
หมาเห่าแบบแปลกตั้งใจจะหันไปด่าหมาเขาบอกแบบนี้นะคะ
แต่ยังไม่ทันได้ด่าเลยรู้สึกวูบแล้วก็ภาพตัดไปเลย

มารู้ภายหลังว่าตัวเขามานอนโรงพยาบาลหนึ่งคืน
ซึ่งเออมันก็แปลกซ้ำสองนะ หมอตรวจร่างกายตรวจเลือดตรวจเอ็กซเรย์ตรวจทุกอย่างปกติดี
หมอบอกว่าไม่รู้สาเหตุที่ทำให้เกิดอาการแบบในคลิป
ลมชักเปล่า ไม่รู้เหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะพักผ่อนน้อย
หมอบอกแบบนี้นะคะซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเจ้าตัวบอกว่าเออจริงนะ
วันนั้นเนี่ยพักผ่อนน้อยจริงแล้วเขาเองก็ไม่ได้มีโรคประจำตัวอะไรนะคะ
ส่วนที่หลายคนมองเป็นเรื่องศัยศาสตร์อันนี้ก็สุดแล้วแต่มุมมองนะคะ
ส่วนตัวเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นถึงขั้นนี้
แล้วไอ้แก้วน้ำอันนั้นคือน้ำอะไรอะฮะ
ไม่แน่ใจแล้วตีสี่นั่งอยู่ที่ม้าหินอ่อน

แล้วลักษณะเหมือนจะขอความช่วยเหลือด้วยนึกออกไหมคะ
แต่พูดไม่ออกคือเหมือนแบบคือพูดไม่ออกเสียงหลงไปแล้วอะ

จำได้แค่ว่าหันไปมองเฉยหลังจากนั้นเขาภาพตัดไปเลยนะครับ